ทำไมต้องมองว่าน้องตามเขาไป แล้วคุณเป็นทหาร คุณทำผิดไม่ได้ คุณไม่คุณทำผิด แล้วคุณปกป้องลูกคุณ คุณรักลูก
คุณคนเดียวเหรอ คุณบอกว่าคุณมีศักดิ์ศรีลูกเขาโดนตบแล้วเราเป็นแม่ล่ะ แม่คนหนึ่งถูกไหม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
จนวันนี้ร้องไห้ทุกวัน

อยู่แต่ไม่รู้ล่ะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยถ้าให้ไปตรวจเพื่อที่จะใช่ลูกไหมใช่ลูกเราที่หายตัวไปไหมแม่ก็ไปตรวจนะคะคือตอนนี้เตรียมรับสภาพได้ทุกอย่างขอแค่ให้รู้ว่าลูกน่ะอยู่ไหน จะ อยู่หรือไม่อยู่หายใจหรือไม่หายใจเนี่ยไม่เป็นไรแต่อยากรู้ว่าลูกอยู่ไหนสามปีที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ไล่เรียงกันก่อนเข้ารายการนะคะว่า
ออกสื่อนะไม่นับตั้งแต่ตอนรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีที่ไปคุยกับคุณแม่ด้วยเนี่ยนะคะคือนึกชื่อไม่ออกแล้วว่าจะไปร้องหน่วยงานไหนอีกเพราะไปที่ที่ควรจะไปหมดแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองมาไล่เรียงกันว่าอะไรมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
ทางรายการลองติดต่อไปหมายเลขโทรศัพท์ของครอบครัวของผู้ก่อเหตุที่ถูกออกหมายจับเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถติดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ของใครก็แล้วแต่
วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้น สองทุ่มสิบห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
ลูกสาวของคุณแม่พัชรีเนี่ยหายตัวไป และก็พบกล้องวงจรปิดรวมถึงมีพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็เห็นว่ามีคนมาพาไปมีการร้องขอความช่วยเหลือ
แต่คนคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสามีภรรยาเลยไม่ยุ่ง
คนคือคนที่ถูกออกหมายจับกับลูกสาวคุณแม่เนี่ยคือคบกันจริงค่ะ
แต่ว่าก็เลิกรากันไปเพียงแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิก
แล้วก็เคยมีการขู่ทำร้ายกัน
เคยมีการพูดขู่ด้วยว่าถ้าเขาไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้
นั่นคือต้นเรื่องเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าคุณแม่จะออกหลายสื่อแล้วก็ยังไม่มีใครที่จะตอบกลับมาว่าเจอลูกคุณแม่ไหมนะคะ
วันนี้ค่ะคุณแม่คนที่ว่าคือคุณแม่ของนางสาวพลอยนารินผลิผลนะคะ
คือถ้าตอนนี้น้องยังอยู่น้องจะอายุยี่สิบแปดแล้ว

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะมาช่วยในช่วงนี้นะคะคือ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

สวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ

จริงแล้วถ้าใครอ่านข่าวในช่วงสองสามปีนี้ก็จะเห็นผ่านตา

ไม่ใช่ข่าวใหญ่แต่จะมีให้เห็นเป็นระยะ
ในช่วงรอบนี้เนี่ยระลอกหลังนี้เนี่ยเหมือนเป็นข่าวใหม่ไม่ใช่
เป็นข่าวเก่าแล้วเคยเป็นข่าวเก่าไปแล้ว
แต่ยังไม่เจอสักทีรอบนี้มาอีกระลอก

ไปร้องเรียนไปร้องขอความยุติธรรม
ทวงถามจากใครมาบ้างคะคุณแม่
ที่ผ่านมา เอารอบล่าสุดเนี้ยใกล้ๆเนี้ย
สำนักงานตำรวจธรรมเนียบรัฐบาล
ไปทำเนียบรัฐบาลไปมากี่ครั้ง
ไปมาครั้งเดียวที่ไปล่าสุดนะคะ

ไปผู้การค่ะผู้การจังหวัดอายุทยา
ผู้บังคับการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะคะแล้วไปที่ไหนมาอีก ใช่ค่ะ
เอารอบหลังเนี่ยเอาสักช่วงสองสามเดือนนี้

ก็คือไปที่ตำรวจที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด
ก็คือผู้บังคับการแล้วก็ไปที่ ก็ใหญ่ที่สุดของประเทศ
ในการบริหารงานก็คือที่พูดตรงคือไปหานายกนั่นแหละนะคะ
แต่จริงแล้วธรรมเนียบรัฐบาลไม่ได้เพิ่งไปครั้งแรก

เคยไปแต่ว่าไปยื่นหนังสือแล้วเขาก็รับเรื่องเฉยค่ะ
เคยไปแบบไปถึงไปบอกว่าจะยื่นหนังสือร้องเรียน

คือไปทุกที่ที่ควรจะไปหมดแล้วใช่ไหมคะ

และที่บอกว่าทุกที่ที่ไปที่ไปเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ลองไล่เลี่ยงให้ฟังหน่อยเอาเท่าที่แม่จำได้ตอนนี้เนี่ย
ก็คือกระทรวงยุติธรรม ศูนย์มูลนิธิปุปวีนา อ่า

ศูนย์ราชการ ที่อยุธยา อ่า
แล้วก็ไปหาไปที่ลบบุรี
ที่ลบบุรีเนี่ยคือบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ลบบุรี

แล้วก็ตามสื่อต่างตามโทรศัพท์ที่ว่า

ในฐานะทนายความดิฉันนึกแทนไม่ออกว่า
คือถ้าคุณแม่ไล่เรียงมาแบบนี้ในช่วงสามปีนะ

มีเหลือใครอีกที่แม่ควรจะไปแล้วไม่ได้ไปไหมคะทนาย

แต่วันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพาไปอีกรอบนึง

ไปให้มันได้ชัดเลยว่าช่วยได้หรือช่วยไม่ได้
จริงแล้วเนี่ยนะคะเวลาคนหายเนี่ยนะ

แล้วมันเป็นคดีแล้วแล้วมีการออกหมายจับแล้วเนี่ยนะคะ
คือหน้าที่ของผู้เสียหายเนี่ย

ไปตามที่ทางภูมิกับในท้องที่เลยครับ

อ่าก็คือตามที่เราแจ้งไว้

ถ้าติดขัดอะไรตรงไหนแจ้งผู้เสียหายมา
ถ้าอยากให้ไปหาหลักฐานอะไรก็แจ้งมา

จริงแล้วมีเอกสารออกจากสถานีตำรวจภูทรท่าเรือใช่ไหมคุณแม่

ก็ดูเขาก็สามารถที่จะบอกได้นะว่า
แต่ละขั้นเกิดอะไรอย่างไรขึ้นบ้าง
ออกหมายเรียกไปแล้วไม่มา

เรียกตัวคุณพ่อซึ่งเป็นทหารเนี่ยนะคะ
คือตัวคนก่อเหตุเนี่ยจริงก็คืออดีตทหารแหละนะคะ
ก็แล้วก็บอกว่าจนกระทั่งออกหมายจับแล้ว

อ่า

ถ้าให้แม่นึกแม่ยังอยากจะไปที่ไหนอีก
ถ้าให้แม่นึกนะคะแม่อยากไปพบท่านประยุทธ์
มันเป็นความตั้งใจตั้งแต่วันแรก

ที่ทำทุกวิถีทางต้องเจอให้ได้

เพราะนายกเป็นนายกหรือเพราะนายกเป็นทหาร
เขาตอนนั้นเขามีอำนาจสั่งเขาต้องช่วยแม่ได้
แม่คิดว่าเขาต้องช่วยเขาคนเดียวที่ต้องช่วยแม่ได้

คือเรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาจริงแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้มองว่า

คือตำรวจในพื้นที่คือท่าเรือเนี่ยนะคะ
หรือแม้กระทั่งของจังหวัดเองเนี่ย
ก็ช่วย เอาจริงๆคือเขาก็ช่วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

แต่ทีนี้ขอขยายความหน่อยว่า

บอกว่าตำรวจพูดกับแม่เหรอว่ามันตัน
คำว่าตันของตำรวจน่ะแปลว่าอะไรคะ?

คือไม่รู้จะตามที่ไหนแล้วก็คือวางไว้ก่อน

ก็คือเรื่องนี้คือก็ต้องปล่อยไว้ก่อน
ค่ะแล้วแม่เป็นแม่

ที่ตำรวจบอกว่าตันเนี่ยตำรวจบอกไหมว่า
ที่บอกว่าไม่รู้จะไปตามที่ไหนเนี่ยคือ

หรือตำรวจไปสะดุดหรือ

หมายถึงนับจากหกเดือนช่วงหกเดือนแรก

จนแม่ต้องมาใหม่

ผู้บังคับการจังหวัดพระนครศรีธุยาก็เปลี่ยนท่านแล้ว

แต่ทั้งสองท่านคือผู้กำกับท่าเรือกับผู้บังคับการอายุทยา
รู้เรื่องว่ามีแม่คนหนึ่งตามหาลูกมาสามปีแล้ว
แล้วก็ยังตามหาอยู่ใช่ไหมคะ
ที่ถามคุณแม่ว่าจะไปหานายกประยุทธ์เนี่ย

เพราะประเด็นเรื่องของคนก่อเหตุถูกออกไหมจับเป็นทหารเนี่ย
มันมีส่วนในการตามตัวไหมคุณแม่
ทั้งตามตัวลูกสาวและตามตัวคนก่อเหตุ
คือลูกชายของคนที่เป็นทหาร

พอรู้ว่าท่านนายกเขาเป็นทหาร

ถ้าเขารับเรื่องแล้วเขาต้องเห็นใจ
วินาทีนั้นคือเขาต้องเห็นใจเราแน่นอน
ตั้งแต่แม่ไปมาช่วงตลอดสามปี
มีหน่วยงานไหนติดต่อกลับมาบ้างไหมคะ

อะไรอย่างนี้แล้วก็ส่งมาที่โรงพักท่าเรือ
ก็เลยก็มีเอกสารส่งกลับมา

ทนายทนายรณรงค์เข้ามาในคดีนี้ตอนไหนคะ

ผมเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยก็เลยไปเอง
ไปขอดูว่าความคืบหน้าสำนวน

เดี๋ยวเขามีอำนาจที่จะไม่ให้ถูกไหม
มีครับแต่เขาก็ ต้องแจ้งทางผู้เสียหายบ้าง อ่า

จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยพามาร้องที่ทำเนียบรัฐบาล
ได้คุยกับทางร้อยเวรเขาบอกสำนวนหาย
กำลังไปเอาสำเนาที่ทางอายการอยู่
ร้อยเวรที่ไหน ร้อยเวรที่ท่าเรือ

วันนั้นวันไปวันแรกท่านทนายเขาไม่มีให้ค่ะ

สำนวนที่เป็นสำเนาที่เก็บไว้สำหรับคดีนี้
ปกติมันต้องมีอีกชุดหนึ่งนอกจากที่อายการ
เราต้องมีสิทธิ์ไปตามดูได้ว่ามันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง

ตัวที่อยู่ที่ตำรวจที่เรียกว่าสำเนาเนี่ยต้องมี

ผมก็เลยรอมาสามสัปดาห์ไงคุณจอมขวัญ

เขาบอกว่ามันเอามาแสดงผมไม่ได้จะเรียกว่าอะไรอะครับ

เขาคุยกับผมเลยว่ามันหายเขาถึงไปขอสำเนาใหม่

เขาบอกว่ามันมีร้อยเวรคนหนึ่งเก็บกุญแจไว้

ก็ออกเวรไปแล้วแล้วอีกวันหนึ่งให้แม่ไปตาม

คุณแม่เคยทราบไหมคะว่าสำนวนคดีนี้หาย

จริงคุณแม่กับตำรวจสพท่าเรือเนี่ยนะคะ
ติดต่อกันถี่แค่ไหน
ก็ช่วงแรกก็คือปีครึ่งจริงติดต่อ

แต่มาช่วงปลายปีปีที่สองแม่ป่วย
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพราะว่าต้องตามน้องด้วยทำงานด้วย
ช่วงนั้นเข้าโรงพยาบาลเลยสุขภาพเริ่มแย่

ก็ใช้วิธีอื่น ใช้วิธีอื่นบอกตรงเลยด่าอีก

เข้าใจเข้าใจมันต้องมีปะปนอะต้องมีปะปนอะ

แต่ไม่ได้คำหยาบอ่าเข้าใจคือก็ระบายนะ
ทีนี้แล้วมีใครเคยแจ้งคุณแม่ไหมว่าสำนวนมันหายไปไหนไม่รู้

เอกใจใช่ไหมว่าที่เงียบไปเพราะอะไร?
ค่ะไม่ได้เอกใจไม่ได้เอกใจเลย

ไม่มีไม่มีเมฆหมอกอะไรเลยว่าจะจับตัวคนร้ายให้ผมได้

ค่ะ แรก

ไปหาแล้วเจอภูมิกับท่าเรือครั้งสุดท้าย

วันที่ไปกับผมไงเจอครั้งแรก อ๋อ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเจอครั้งแรก

ใช่ไหมคะแล้วผู้บังคับการคนปัจจุบันเจอยังคะ

คือเจอหมดเลยซึ่งทั้งสองท่านพูดกับคุณแม่ว่ายังไงบ้าง

ขอเวลาให้เขาทำงานอีกนิดนึง
แล้วภูมิกับตอนที่ไปเจอภูมิกับท่าเรือค่ะ
คนปัจจุบันรู้ไหมว่าสำนวนหายภูมิกับรู้ยัง?

นะคะแล้วกล้องวงจรปิดที่แม่ได้มา

เพราะว่าคุณแม่ก็พูดหลายรอบแล้วใช่ไหมค

ไปมาหลายที่ก็ยังไม่มีอะไรตอบกลับ
คือตอนนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้
แล้วถ้าถามว่ามีพยานไหมมีก็เห็น
สถานการณ์ตอนนี้คุณแม่ไม่ได้ขาดหลักฐาน

เพราะตอนนี้มันสุดทางที่ทางการจะทำอะไรได้แล้วนี่
เพราะว่าเขาออกหมายจับมาแล้ว

คือตั้งแต่ออกหมายจับมามันตันอยู่แค่นั้นแหละครับ
มันไม่มีความคืบหน้าเลยว่าจะจับได้เมื่อไหร่
มีการสืบอะไรยังไงบ้างเขาแค่บอกมันตัน
ตันเสร็จแล้วผมผมทำอะไรไม่ได้แล้วเหรอ
กับอีกแค่ในสิบหนีอย่างนี้
นี่ในสิบใหญ่ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ้ยทำไมคุณใช้คำว่าในสิบใหญ่ ก็หาไม่เจอ ก็เขาจับไม่ได้ไง ก็เนี่ยถ้าไม่ใหญ่
แสดงว่ามีคนช่วยเขาอยู่ไม่งั้นหนีขนาดนี้ไม่ได้
มันมีหลายคดีนะคะทนายรณรงค์ที่
เป็นสิบปีก็มีนะที่หาตัวไม่เจอ
เขาอาจจะยังหาไม่เจอไหม

คดีนี้มันเกี่ยวกับว่าครอบครัวเขาเองก็เป็นทหาร

มันมีความเป็นไปได้ที่ทางครอบครัวเขาจะช่วยเหลือด้วย
ไม่งั้นเนี่ยทำไมทำไมตำรวจทพอท่าเรือถึงบอกกับผม

แสดงว่ามันต้องมีเบาะแสบางอย่างอยู่
คุณแม่คุณแม่ของน้องพลอยไปเจอพ่อของคนที่ถูกออกหมายจับ
ไปเจอคุณพ่อเขาซึ่งเป็นทหารยศตอนนั้น
พันโทตอนนี้พันเอกนะยังอยู่ที่ลบบุรีเหมือนเดิมเนี่ยนะคะ
คุณแม่ไปเจอตัวคุณพ่อเนี่ยกี่ครั้งแล้ว?

แล้วก็ก่อนที่จะออกแจ้งจับจริงอีกคนนึงค่ะ

หรือเปล่า ค่ะเว้นช่วงเดือนเดียวเองค่ะ แล้ว
ค่ะ ช่วงที่สองนะคะช่วงหลังนี่คือพ่อเขาคือจำนวนด้วยหลักฐานแล้ว
เขาก็บอกขอเวลา ขอเวลาสักสอง

คุณแม่เอาอย่างนี้คือที่เราคุยกันมันตั้งแต่ปีแรก
ใช่ไหมตั้งแต่ปีแรกแล้วมันทิ้งมาอีกสองปีนะ
เอางี้ขอกลับไปครั้งแรกวันแรกที่ไปเจอเขาเนี่ยนะคะหลังเกิดเหตุเนี่ย
แม่คุยอะไรกับพันโทชัยวุฒิบ้าง?
ก็ไปบอกเขาว่าหนูได้หลักฐานมาแล้วนะพ่อ

ครั้งแรกเขาบอกว่าไม่ได้เอาไปเลยนะคะตอนพูดแรก
เขาบอกว่าลูกเขาก็มีแฟนแล้วไปขอก็ไม่ให้นี่ ก็เลยเอาหลักฐานให้เขาดู เขาก็ดูแล้วเขาก็อึ้งไปค่ะแต่เขาก็ให้ความ อ่าอ่า อ่า หลักฐานที่คุณแม่ให้ดูคืออะไรคะ

ทะเบียนรถนะคะแล้วก็พยานอะไรต่างๆเอาให้เขาดู นะคะบอกเขาว่าเนี่ยลูกชายเขาเอาไปแน่

นะคะแล้วแม่ก็ถามเขาว่ารถ

รถที่ใช้พาลูกสาวคุณแม่ขึ้นแล้วก็ขับพาไปนะ

พ่อเขาบอกว่ารถอยู่ที่เต็นต์
ค่ะ เอาไปฝากเต็นท์ขาย เนื่องจากว่าเขาส่งไม่ทันส่ง
คือไม่คือยังไงหมุนเงินไม่ทันลูกชาย เขาหมุนเงินไม่ทัน อา
เอาน้องไปวันพุธนะคะแต่เอารถไปฝากเต็นท์ขายวันศุกร์

แต่ตัวคุณพ่อเนี่ยอ้างบอกว่าหมุนเงินไม่ทัน

เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ลูกเขาส่งไม่คือไม่มีเงินส่ง

ครับก็ไปบอกตำรวจเลยตำรวจท่าเรือ อ่า

แล้วได้ข้อมูลอะไรจากเต็นต์รถบ้างไหมคะ?
ค่ะไม่ได้ตำรวจค่ะตำรวจต้องไปเอาเอง ค่ะ
ทีนี้นั่นคือรอบแรกที่เจอกัน
ขอถามรายละเอียดของรอบแรกที่เจอกันนะคะ
คุณพ่อของเขาทราบอยู่แล้วว่าลูกชายพาตัวลูกสาวคุณแม่ไปหรือเปล่า

รู้จากปากคุณแม่ ซึ่งเขารู้หรือเปล่าแม่ไม่รู้แต่แม่ยืนยัน
แล้วลูกชายเขาหายไปจากบ้านเขาอยู่กับคุณพ่อเขาใช่ไหมคะ

ก็คือยังเป็นก็คือยังเป็นทหารอยู่
เดี๋ยวนะคุณแม่เหตุเกิดในยี่สิบเอ็ดพฤษภาคุณแม่ไปหาพ่อของทหารสิบเอกคนนี้เนี่ย

วันไหนคะ ถัดมากี่วัน

ยี่สิบหก อ่าไปวันที่ยี่สิบหกค่ะ ค่ะไป ยังไม่ครบอาทิตย์เลยนะ อ่าสี่ห้าวันถัดมา ซึ่งสี่ห้าวันถัดมาตอนนั้นที่ไปหาพ่อของทหารคนนั้นเนี่ยนะคะ
เขายังอยู่บ้านกับพ่อเขาไหม แล้วเขานอนบ้านเดียวกับพ่อเขาไหม เขายังทำงานอยู่แน่นอนค่ะ
เขาพักค่ะพักในค่าย แล้วอยู่บ้านเดียวกับพ่อเขาไหม เขาอยู่บ้านเดียวกันกับพ่อเขา
แล้วเขาก็ไปทำงานแล้วก็กลับมาทุกเย็นไปทำงาน กลับมาทุกเย็นอย่างเงี้ยเหรอค่ะ ค่ะ

เขาโทรมาเลยนะคะผู้ชายอะผู้ชายโทรมาหาแม่เองนะ อ่า
เขาโทรมาเขาบอกได้ข่าวว่าน้องหายเหรอก็บอกเออใช่เขาบอกว่าเอาน้องไปป่ะ
ผมไม่ได้เอาไปหรอกตอนนี้ผมย้ายไปอยู่สุรินทร์แล้ว
ผู้ชายบอกกับแม่อย่างนี้ว่าย้ายไปทำงานอยู่สุรินทร์แล้ว
พอไปขอไม่ให้ อ่านะคะ
แล้วประมาณวันที่ยี่สิบหกอะที่ไปหาพ่อเขา อ่า
แม่ก็ตีรถกลับไปนู่นเลยไปอายุทยาอ่า
วันนั้นผู้ชายคนนี้โทรหาแม่อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย

บอกว่าแม่มาธุระแม่ไปหาผมเหรอ
แสดงว่าเขาเห็นบอกอ่าแล้วทำไมไม่ไปหาผม
บอกแม่จะรู้ไหมว่าทำงานที่ไหนอ่า

อย่างนี้คุยกันอย่างลูกผู้ชายเขาบอกเปล่า

มีคนฟังทั้งหมดสี่ห้าคนค่ะวันนั้น
คุณแม่เราขอปิดท้ายช่วงแรกอย่างนี้นะคะ
ว่าวันนั้นที่คุณแม่ไปครั้งแรก

แล้วก็ได้พบกับพันโทชัยวุฒิยศตอนนั้นเนี่ยนะคะ
คือลูกชายเขายังไปกับ

ซึ่งดูจากเท่าที่เรานึกออก
ครั้งแรกที่ไปเนี่ยสีหน้าแววตา
เขารู้จักคุณแม่ว่าลูกสาวหายตัวไปกับลูกชาย

ไม่แน่ใจนะเพราะเขาบอกว่าจะ

เขาก็ให้เรียกเรียกไปดูสิมันอยู่ล่ะ

ตัวทหารคนนี้อยู่บ้านเหรอ อยู่อยู่ทำงาน

ใช่ค่ะ ก็ทำงานในค่ายนั่นแหละ ทำงานในค่ายนะคะ โทรศัพท์
ก็บอกไม่รับ แล้วเรื่องวันนั้นเนี่ยคือจบว่าหลังจากที่คุณแม่กลับเนี่ย

แล้วก็ทิ้งวลีสุดท้ายว่าก็ไม่รู้สินะ

เราพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะที่ฉันต่อเลยขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะคะ

คือพอครั้งแรกไปกลับมาเนี่ยทิ้งช่วงอีกนานแค่ไหน
กว่าจะไปหาคุณพ่อของทหารคนนี้รอบสอง

ก็ไปถามเขาว่าตกลงจะบอกหนูหรือยังว่า
ว่าคือจะให้คือแบบหมายถึงว่าจะเรามาตกลงกันได้หรือยัง
นะคะถ้าหากว่าไม่บอกหนูหนูจะดำเนินเรื่องแล้ว
คือจะไปฟ้องท่านประยุทธ์บอกเขาอย่างนี้เลย
แต่แต่ตอนนั้นเนี่ยที่ทิ้งเวลามาเดือนหนึ่งแล้วไปหาคุณพ่อเขาอีกครั้งนึงเนี่ย
คือเราไม่ได้ได้อะไรเพิ่มเติมใช่ไหม ไม่ได้
ไม่ได้มีข้อมูลพยานหลักฐานความคืบหน้า
ใครมากระซิบใครมาแอบบอกไม่มีอะไรเพิ่มเติม
คือแค่ไปทวงถามค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ทหารสิบเอกพลกฤษคนนี้เนี่ยเขายังเป็นทหารอยู่ไหม?

ก็ยังไม่ได้ขาดราชการตามข่าวนะ
แล้วคุณพ่อซึ่งก็เป็นทหารเหมือนกันเนี่ยนะคะ
ท่านคุยกับเราดีเหมือนครั้งแรกไหม?
เขาก็เป็นทหารนะคุยในมาตรของทหารนะคะ

บรรยากาศการไปคุยครั้งที่สองเหมือนกับครั้งแรกไหม

ตึงเครียดก็คือหมายถึงว่า เหมือนเราไปกดดันเขา
ค่ะไปบอกเขาว่านับแต่วันนี้ก็คือได้มาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
คือถ้าหากว่าไม่ให้ความร่วมมือก็จะดำเนินการให้ถึงที่สุด

ก็บอกเขาว่าจะฟ้องถึงท่านประยุทธ์
เขาก็บอกถึงประยุทธ์เลยเหรอ

มีคำพูดอะไรที่เรารู้สึกว่ามีความไม่พอใจไหมคะ
มันก็มีหลายนะคะคือเขามาท่าเรือนะคะ

ค่ะมาก็ว่าเขาก็บอกพ่อพ่อมาถึงท่าเรือ
พ่อจะโทรหาหนูหน่อยก็ไม่ได้หรือจะมาหาหนูหน่อยก็ไม่ได้
พ่อไม่ได้เดือดร้อนกับหนูเลยนี่ไม่ได้เดือดร้อนกับที่ลูกสาวหนูหาย
แล้วพ่อล่ะลูกพ่อหายพ่อเดือดร้อนบ้างไหมพ่อแจ้งความบ้างไหม
ครั้งที่สองที่คุณแม่ไปเจอเนี่ยนะคะ
ลูกชายเขาสิบเอกพลกฤษเนี่ยก็ยังทำงานอยู่
ไม่แน่ใจว่าโดนปลดหรือยังนะคะ
แล้วเหมือนกับคุณพ่อเขาพูดเหมือนพยายามให้ไปตามมาเหมือนครั้งแรกไหม

บอกไหมว่าไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วหายไปแล้ว
อ่าค่ะเขาบอกว่าผมก็ตามไม่ได้ผมก็หาไม่เจอจะให้ผมทำยังไงล่ะ
ผมก็เครียดเหมือนกันเขาก็พูดอย่างนี้
บ้านบ้านของสิบเอกพลกฤษเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมีลูกกี่คน

แล้วตามข่าวเนี่ยสิบเอกพลกิจคนที่ว่าในอดีตเนี่ยนะคะอดีตสิบเอกพลกิจเนี่ย

คือมีภรรยาและมีลูกแล้ว ค่ะ
ซึ่งภรรยาและลูกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ

คุณแม่และน้องพลอยเนี่ยมารู้เมื่อไหร่ว่าสิบเอกคนนี้มีลูกและภรรยาแล้ว
น้องพลอยบอกค่ะน้องพลอยบอกว่าเลิกกันแล้ว

แล้วเมียเขาโทรมาลาวี อ่านี่ค่ะ อืม
แล้วน้องพลอยคบกับเขานานไหมก่อนที่จะรู้ว่าเขามีครอบครัว

อ่าค่ะ
น้องเรียนปริญญาตรีเขาก็ไปสอบในสิบ
เขาไปสอบตำรวจเขาไปสอบทหารที่สงขลา
แต่มารู้เนี่ยคือผู้หญิงคือภรรยาเขามาลาวี
ใช่ไหมคะตอนที่ไปพบพ่อทหารคนนี้
พ่อฐานคนนี้ก็บอกไหมว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว

แล้วโทษนะคะขอนี้ขออนุญาตละลาบละล้วง
แล้วพ่อทหารคนนี้เขาต่อว่าต่อขานไหมว่า
น้องพลอยเนี่ยเหมือนกับไปเป็นมือที่สาม
ในบ้านลูกเขามีเรื่องพวกนี้ต่อว่าเราไหมคะ
ค่ะเขาได้แต่บอกว่ามันจะเอาไปได้ยังไง
ไปขอเขาไม่ให้แล้วมันก็มีครอบครัวแล้ว

อะไรทำให้ทนายรณรงค์รู้สึกว่าเรื่องนี้มันตัน
หรือมันสะดุดด้วยเพราะว่าเขาเป็นลูกชายนายทหารคะ?
คือถ้าเขาเป็นคนธรรมดาไม่มียศไม่มีสีทำไมจับไม่ได้

อย่างนี้ถ้าเรียนลองฟังแล้วลองไม่เข้าข้างนะคะ

ลองฟังแล้วก็มันก็กล่าวหาลอยได้อะ
คือในระบบประเทศไทยผมว่าคนดูเขาแยกแยะได้ว่า
เนี่ยครอบครัวนี้พ่อเขาเป็นระดับนี้

เป็นธรรมดาที่เขาจะรู้จักคนใหญ่คนโต
และสามารถหาเส้นสายช่วยเหลือลูกชายเขาให้หลบหนีการจับกลุ่มได้
แม้กระทั่งที่แม่เขาเล่าให้ฟังว่าลูกชายเขาเคยเล่าว่า
เวลาเขาเจอด่านตำรวจเนี่ยเขาเอาเสื้อพ่อเขาแขวนไว้ข้างหลัง

คุณแม่เคยไปไปร้องต่อผู้บังคับบัญชา ของตัว

ไม่เห็นหน้ามันเลยสองสามวันนี้มันหลบ
ค่ะช่วงแรกๆเขาบอกเออถึงว่าที่สองสองวันนี้ไม่เห็นหน้ามันเลยมันหลบ
เคยไป คือบ้านนี้เนี่ยอยู่ในค่ายปืนใหญ่ที่ลบบุรีใช่ไหมคะ
เคยไปถึงผู้ดิฉันอาจจะใช้คำผิดนะ
แต่ว่าคนที่ใหญ่ที่สุดของค่ายไหมคะ?
ว่าขอขอความช่วยเหลือ มาร้องขอความเมตตาให้
เคยโทรค่ะเคยโทรไปโทรไปก็บอกว่าอย่างนี้อยู่ทำอย่างนี้
ไม่เป็นไรงั้นในส่วนกลางส่วนกลางคือเคยไปร้องกับ
คือไม่ได้เจอนายกนะคะแต่ใครที่เป็นนายทหารที่ ที่ใหญ่หน่อยไหมคะ?

ไปเจอประมาณคือเป็นเลขา
ค่ะก็ไปถึงก็แม่จะบอกเขาว่าเนี่ยจะมาร้องเรียนอยู่กับทหาร
คือลงรถได้ก็คือหาอะไรก็ได้ที่เป็นทหารที่ไหนที่ร้องเรียนได้
ไปกองทัพบกค่ะเขาก็รับเรื่อง

เขาก็เช็คเช็คให้ค่ะเขากดโทรศัพท์เช็คให้เลย อ่าแล้ว

ทีนี้ออกออกจากระบบเขาแล้วอะ

ออกจากไม่รู้จะตามที่ไหนแล้วเอาไงคะทนายรณรงค์

แต่การที่จับไม่ได้แสดงว่ามันต้องมีใครสักคนช่วยอยู่
อย่าลืมนะครับว่านี่ปลดจากราชการแล้วทำไมถึงจับไม่ได้
มันมีความเป็นไปได้ที่ทางพ่อเขาที่มีตำแหน่งใหญ่เนี่ย

ซึ่งตรงนี้ถ้าไม่งั้นทำไมตำรวจท้องที่ต้องขอร้อง

เพื่อให้นายเขาสั่งมาเขาจะได้ไปจับได้
อืมดิฉันนึกแทนคุณแม่ไม่ออกแล้วว่าถ้าจะไปจะไปไหนได้อีกนะคะ
ถ้าพ่อเขาไม่รู้เขาช่วงเดือนแรกเขาโอนเงินให้กันด้วยนะคะ

โอนเงินนะครับคือถ้าจำไม่ผิดนะครับ
พ่อโอนให้ลูกหรือลูกโอนให้นะ

แน่นอนค่ะที่ค่ายสุรธรรมพิทักษ์โคราชธนาคารทหารไทย
เพราะว่าเขากู้เงินธนาคารออมสินพ่อเขาเป็นคนค้ำกู้ได้หนึ่งแสนบาท

เอาใหม่ เอ่อตำรวจเอาใหม่ แม่รู้มาเองใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องตอบค่ะเอาที่สบายใจค่ะ
แล้วรถรถพ่อเขาก็ให้เอาไปใช้นะคะ

หลังจากรถที่ว่าสีดำเอาไปทำเรื่อง
พ่อเขาก็ยังมีรถเหลืออีก

แต่คือไม่รู้ว่ารถทะเบียนคันไหนให้
แต่แม่ได้ทะเบียนรถมาแล้วก็เอาไปบอกตำรวจ
ว่าเนี่ยเขามีทะเบียนรถสองคันนี้

มีคนช่วยแม่ยิ่งกว่านี้อีกนะคะ
สาเหตุที่ว่าที่รู้ว่าเป็นรถคันนี้

รู้แม้กระทั่งว่าน้องหายไปตอนไหน
รถคันนี้น้องสิ้นสุดตรงไหน
นั่นนะคะเป็นข้อมูลอันนี้ที่แม่เอาไปให้ตำรวจ

เอาไปให้ทางอายุทยาดู
เขาถึงได้เชื่อแม่นะคะ

ไม่รู้จักคนคนนี้แล้วคนคนนี้ก็ไม่รู้จักแม่
แต่รู้ทะเบียนรถซึ่งแม่เคยเห็นนะคะ
แล้วสถานที่น้องสิ้นสุดก็ตรงนี้อีก

นี่ทำยิ่งกว่าหลายหน่วยรวมกันอีกนะคะ

เขาก็ช่วยคนที่ถูกรังแก่เป็นเรื่องธรรมดาครับ

ประชาชนตัวเล็กนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่คุณผู้ชมค่ะ
เราจะพยายามติดต่อภูมิกับสพท่าเรือก็ได้ค่ะ
หรือว่าผู้บังคับการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้นะคะ
ให้ได้พูดบ้างว่าที่ที่กำลังเข้าใจกันอยู่น่ะ

หรือจริงหรือไม่จริงที่ตำรวจละเลย
ให้ตำรวจได้พูดบ้างอยากรู้ค่ะสักครู่ค่ะ
พลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลค่ะ

คือตอนนี้แค่หาตัวไม่เจอใช่ไหมคะ
ครับยังยังหาตัวผู้ต้องหาไม่เจอครับ
มีมีวี่แววไหมคะ?

ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสตรงไหนที่จะชี้ไปได้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีอยู่ที่ตรงจุดใดนะครับ
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนครับ
ผู้การค่ะเวลาเราตามตัวคนที่หายตัวไปเลยเนี่ยนะคะ
เราหาตัวเขายังไม่เจอเนี่ยเราไปตามคนที่เกี่ยวข้องกับเขาที่เรายังหาตัวเจอและติดต่อได้ได้ไหมคะ

แล้ว คืบหน้าไหมคะ?

ตอนนี้เราก็พยายามติดตามตัวทางบิดามันดาแล้วก็ญาติพี่น้องรวมทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูงของผู้ต้องหาอยู่ครับ
คนแวดล้อมตัวคนนี้เนี่ยไม่ไม่เคยติดต่อไม่เคยเจอคนนี้เลยเหรอคะในช่วงสองสามปีที่ผ่านมานะคะ
ครับจากการที่เราไปพบไปพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ย
ก็ได้รับแจ้งว่าไม่ติดต่อมาเลยครับ
ผู้การเวลาตำรวจไปเนี่ยก็ไปแบบตรงไปตรงมาไปถามว่าเจอกันไหมติดต่อกันไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันมีทางลับด้วยคะ
มันมีทางอื่นที่เราจะสืบสวนด้วยครับนอกจากการซักถามสอบถามแล้วเรามีทางอื่นที่เราจะ จะสืบสวนด้วยนะครับ
อดีตทหารคนนี้เนี่ยที่ถูกออกหมายจับเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ผมไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะเราเรากำลังติดตามตัวเขาเหมือนกันเราก็ยังไม่พบตัวยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับผมตอบไม่ได้ว่าตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่อย่างไรครับ
ผู้การดิฉันเอาใจคนที่ดูข่าวนี้ถามนะคะว่าที่ตามตัวยากเนี่ยเพราะเขาเป็นลูกทหารเหรอคะ
คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราก็ติดตามตัวไม่ว่าจะเป็นทหารหรือไม่เราก็ติดตามตัวอยู่แล้วครับเมื่อมีหมายจับเป็นผู้ต้องหาเนี่ยครับไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับในเรื่องที่เขาเป็นทหารหรือว่าเป็นลูกทหาร
ค่ะผู้การขาดิฉันขอความรู้อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ขอความรู้นะคะคือเรื่องนี้เนี่ยแบบไหนที่จะเรียกว่า เหมือนกับเต็มที่ความสามารถของสภ.ท่าเรือเต็มที่ความสามารถของภูธรอยุธยาแล้วต้องต้องเข้ากองปราบต้องไปหน่วยอื่นคะคือแบบไหนที่มันจะถูกตัดสินใจว่าต้องเป็นงานของอีกหน่วยหนึ่งแล้วคะ
ตอนนี้ตำรวจอยุธยาก็ทำงานกันเต็มที่นะครับนอกจากตำรวจพื้นที่โรงพักสภท่าเรือแล้วนะครับกองกับการสืบของอยุธยาก็ลงไปทำงานเต็มที่นะครับ
ทางภาคก็ทางภาคภาคหนึ่งนะครับท่านผู้บัญชาการก็สั่ง ส่งกำลังเข้ามาร่วมในการติดตามคนร้ายรายนี้อยู่แล้วครับ
ผู้การที่ตามยากเพราะอะไรคะอย่าหาว่าอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อวยตำรวจนะคะแต่ที่ว่าคดียากๆกว่านี้ตามคนตามยากๆกว่านี้เนี่ยนะคะ มันเราเห็นตั้งหลายคดีมันได้เนาะผู้การผู้การว่าไหมคะ
ครับบางทีก็แล้วแต่ผู้ต้องหานะครับผู้ต้องหาบางคนก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีอะไรประมาณนี้บางทีเขาก็รู้ รู้ช่องทางหรือรู้ รู้รู้จุดบางอย่างที่จะไม่ทิ้งหลักฐานให้เราตามนะครับ นะครับ
ผู้ต้องหาบางคนที่เก่งเนี่ยก็ค่อนข้างยากครับ
ผู้การค่ะ ถ้ามันมีสักสิบเก้าเนี่ยนะคะตอนนี้เราก้าวเข้าไปถึงตัวคนที่หายตัวไปเนี่ยสักกี่ก้าวแล้วคะ

หรือยังไม่มั่นใจเลยคะว่าเดินไปถูกทางหรือเปล่า
คือดิฉันถามแทนคุณแม่ของน้องผู้หญิงนะคะคือเขาคงอยากรู้ว่ามันใกล้แค่ไหนแล้วหรือจะชัดเจนอีกเมื่อไหร่นะคะผู้การ
ความใกล้นี่เราไม่สามารถตอบได้เลยนะครับ เพราะเรายังไม่มีเบาะแสหรือตรงไหนที่ชี้ไปว่าเราพอจับจุดเขาได้แล้ว เนี่ยครับ ตรงนี้มันตอบไม่ได้นะครับ
ผู้ การคะ เรายังจับจุดไม่ได้เลยว่าตอนนี้เขาน่าจะอยู่ตรงไหนจุดไหนส่วนไหนเนี่ยทำให้เราไม่สามารถตอบได้ว่าเข้าไปใกล้หรือยังนะครับ
ผู้การค่ะ ทนายรณรงค์เนี่ยนะคะบอกว่าสำนวนคือสำเนาสำนวนคดีนี้หายไปจากสภท่าเรืออันนี้จริงหรือเปล่าคะ
ตรงนี้นะครับผมขอให้เขานำสำเนาสำนวนมาให้ผมตรวจดูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาก็นำมาให้ดูได้นะครับ
ไหนคะท่านเอามาให้ท่านถึงมือท่านวันไหนคะ
ถึงครับผมได้ดูแล้วครับได้ดูในสำเนาสำนวนแล้วครับ
อ๋อเหรอคะแล้วก่อนหน้าถึงมือท่านนี่เขาบอกไหมคะว่ามันเคยหายไปรอบนึงอะค่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่
ไม่ทราบครับตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลครับ
ผู้การขอคำถามสุดท้ายค่ะเท่าที่คุยกับทางสภ.ท่าเรือเนี่ยนะคะสภ.ท่าเรือบอกท่านเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องนี้ก็สภ.ท่าเรือก็ตามมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับหลังจากที่เกิดเหตุ ตามมาจนรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้นะครับก็ถือว่าเขาตามมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
และเรื่องนี้ผู้เสียหายนะซึ่งเป็นคุณแม่เนี่ยก็ได้มีการร้องเรียนนะครับแล้วก็มีการเร่งรัดทางหน่วยงานต่างๆนะครับให้ช่วยเร่งรัดจับกุมคนร้ายแล้วก็ติดตามลูกสาวเขามาให้ได้นะครับ

มีการประสานงานกันครับโดยตลอดนะครับ
ตำรวจในพื้นที่ลบบุรีเคยเข้าไปในค่ายทหารที่ลบบุรีบ้างไหมคะ

แต่ตำรวจของยุธยาเนี่ยเคยเข้าไปครับ
ผู้การค่ะยังไงฝากคดีนี้อีกหนึ่งคดีนะคะ
ทราบว่าท่านมารับไม้ต่อนะคะนับตั้งแต่สามปีที่แล้ว
เกิดเหตุในวาระของอีกหนึ่งท่านนะคะ

ยินดีครับและขอจะเร่งรัดดำเนินการให้เต็มที่ครับ

คะคืบหน้ารีบโทรบอกเราปุ๊บเลยนะคะ

ครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ
สพพื้นที่ของค่ายทหารที่บ้านเขาตั้งอยู่ไหมคะ?

คือบ้านเราอยู่แค่ตรงท่าเรือเราไปกว่านั้นไม่ได้แล้ว

แต่วันนี้ที่ฟังมาผมได้สัญญาณดีบางอย่างมาด้วย

ขอถามแบบนี้เมื่อสักครู่นี้คือไม่ได้ดูไม่ได้ดูแคลนสพท่าเรือนะคะ

ไม่ได้ดูแคลนบังคับการภูทรอายุทยา

แต่ทีนี้คือเรา มันมีขั้นตอนไหมว่าถ้าเราจะย้ายคดีเข้ามากองปราบ
หรือเข้ามาส่วนกลางหรือหน้าที่ของตำรวจส่วนกลาง

ถ้าคดีนี้มันยากต้องย้ายเข้ามาส่วนกลาง
โดยเฉพาะคดีนี้ถ้าจับได้แล้วก็ยังไม่จบ
มีหลาย ๆ ประเด็นที่ผมก็ต้องตามต่อ

ผมอาจจะต้องขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติย้ายเข้ามาส่วนกลาง
เพื่อไม่ให้มีใครไปหิ้วผู้ต้องหาไปที่อื่นอีก
เดี๋ยวนะตามได้แล้วก็ยังไม่จบเหรอ?

ต้องเจอทั้งตัวผู้ชายคนนี้และเจอทั้งตัวน้องครับคุณจอมขวัญ
สภาพไหนก็ต้องหามาให้เจอ
แต่ว่าตอนนี้คดีเนี่ยยังไม่อยู่ในแผนที่จะย้ายเร็วนี้ใช่ไหมค
ใช่ครับแต่ก็ไม่แน่
ถ้าไม่มีความคืบหน้าก็จะขอให้ทาง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยเมตตาคดีนี้สักครั้งหนึ่ง
ตำรวจกองปราบเคยไปไหมคุณแม่?
เคยไปค่ะแต่ก็ต้องคือต้องมีหลักฐานต้องมีเอกสาร อะไรใช่มันมี

ทีนี้ขอถามปิดท้ายมันจะต้องยังคาอยู่อย่างนี้แหละ
เพราะว่าไปมาหลายที่ตามกันสามปีแล้วเนี่ยนะคะ
มันจะยังไม่จบในรายการเราแน่นะคะ
คุณแม่สุดท้ายคุณแม่เคยไปไหม
กระทั่งเวลาเขาตามมาว่าขออภัยนะคะ
เจอผู้เสียชีวิตเจอศพนิรนาม
คือถึงแม่จะเชื่อว่าลูกยังอยู่

ไปมาประมาณสองครั้งค่ะ
คือไปแล้วก็ไปฝากเรื่องตามโรงพักอะไรหลายที่
เพราะนั้นเขาก็ส่งโทรศัพท์มาว่ามาตรวจหน่อย

มันคือมันมีเหลือกีฟให้อย่างนี้กีฟผู้หญิง

แม่ก็ยอมไปตรวจ ไปค่ะ จริงใจ ก้นบึ้งแม่เลยเนี่ย
คิดว่าน้องขออภัยนะคะน้องยังอยู่ไหม
น้องยังอยู่สิ

แม่รอน้องมาสามปีแล้วนะ

แต่น้องมาไม่ได้น้องมาไม่ได้แค่นั้นเอง
แม่น้องก็คิดถึงแม่นะแม่รู้

ความรักคือมันเป็นความรู้สึกพิเศษอะ

ต้องคนเป็นแม่เท่านั้นนะคะถึงจะสัมผัสได้

แล้วเวลาที่ผ่านมามันไม่ได้ทำให้แม่รักเขาน้อยลงเลยนะคะ
ความหวังของคุณแม่จางไปกว่าเมื่อสามปีก่อนไหม

ครั้งนี้แม่มีหวังมากขึ้น
ค่ะเนื่องจากสื่อแล้วก็อีกหลายหลายคน
ส่งกำลังใจให้แม่นะคะ

แม่มาเจอท่านทนายที่ยื่นมือเข้ามาช่วย
แล้วท่านผู้การก็รับปาก

แม่รอเขาเพราะแม่รักเขา
แม่ไม่ได้รักอย่างเดียวเขาคือชีวิตของแม่
ผมต้องกลับมากินข้าวกับแม่
เรามีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำด้วยกัน

น้องยังอยู่แม่ส่งไลน์หาน้องทุกวันเนี่ย

ถ้าดูอยู่ก็จะช่วยคุณแม่

เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ

เวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีความคืบหน้าเราตามให้แน่นอน
ว่าจะเป็นช่วงข่าวใดรายการใดของไทยรัฐทีวีวันนี้สวัสดีค่ะ